ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรัก
โสดจะมีมิตรต่างเพศเข้ามาผัวพันใกล้ชิด
รวมถึงผู้ที่เป็นม่ายและผู้มีอายุมากกว่า
ถ้าเป็นหญิงอาจพบคนในเครื่องแบบมียศ
ถ้าเป็นชายจะพบแม่ม่ายซึ่งมีอาชีพดัง
หรือเป็นผู้ที่มีความกล้าหาร
สุขภาพน่าเป็นห่วงเกี่ยวกับช่องท้อง
ควรดูแลเรื่องอาหารการกินให้ดี
อย่ารับประทานอาหารแปลกๆหรืออาหารที่ไม่คุ้นเคยเป็นอันขาด
การเงินใช้จ่ายไปในเรื่องของบ้านช่องที่ดิน
เช่น ซื้อ ปลูก ตกแต่งปรับปรุง ขยายต่อเติม เป็นต้น
การเงินไม่คงที่ขึ้นขึ้นลงลงทั้งรายรับและรายจ่ายอยู่เสมอ
นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์จะได้หรือเสียเงินเพราะเด็กหรือบริวาร
การงานจะได้รับผลดีจากงาน
ถ้าตกงานหรือรองานอยู่ก็จะได้ทำงานที่เป็นหลักฐานมั่นคง
แต่งานจะไม่ถูกใจหรือตรงความสามารถ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์